เรื่องของตำรวจกันต่อยังคงขึ้นหน้าหนึ่งต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ค่ะ
วันนี้เรื่องของโผล่ตำรวจนะครับ
ระดับสารวัตรแล้วก็รองผู้บังคับการเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าวันนี้ขึ้นพาดหัวบิ๊กแป๊ะจวกสืบรับจ๊อบชงข่าวยัดขัดแย้งผู้การโจ๊ก
ผู้การโจ๊กก็คือพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ยันโผตำรวจเสร็จทัน สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้แน่นอนนะครับ
แต่ว่าทางบิ๊กแป๊ะผบตรก็ขอให้สื่อมวลชนบางสำนักใช้วิจารณญาณในการนำเสนอข่าว
หลังจากที่การประชุมบอร์ดกันกรองการแต่งตั้งโยกย้าย
ราชการตำรวจระดับสารวัตรถึงรองผู้บังคับการประจำปี สองพันห้าร้อย
ล่าช้าจนอาจจะส่งผลต่อกำลังใจของผู้ใต้บังคับบัญชา
ในการจัดสรรตำแหน่งกับนายตำรวจยศพลตำรวจตรีนายหนึ่งนั้น
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เมื่อวานนี้ก็แน่นอนแล้วฮะเข้าประชุมนะครับ
เพราะว่าจะมีการประชุมต่อเนื่องกันสามวัน
คือวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าพฤษภาคมนี้
บิ๊กแป๊ะก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีความขัดแย้ง
หรือไม่มีการถกเถียงกันในเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ

แล้วก็ส่วนตัวเชื่อว่าข่าวดังกล่าวน่าจะออกมาจากนายตำรวจ
กลัวว่าจะถูกโยกย้ายในวาระครั้งนี้
พร้อมแสดงความมั่นใจว่าจะสามารถทำบัญชีแต่งตั้งโยกย้ายครั้งนี้ให้แล้วเสร็จ
ทันวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ได้อย่างแน่นอนครับ
ซึ่งไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ก็ยืนอยู่หลังผมเนี่ยนะครับ นะครับซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวว่า
มีขบวนการจ้องทำลายองค์กรตำรวจ
โดยใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการนำเสนอข่าวความขัดแย้งดังกล่าวออกไป

หาย จึงขอให้สื่อมวลชนมีจรรยาบรรณในการถ่ายทอดเนื้อหาต่อประชาชน
แล้วก็วางตัวเป็นกลางไม่นำเสนอข่าวในลักษณะนี้อีกนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้จริงพบตรไปเป็นประธานในพิธี
ทุนการศึกษาให้กับบุตรธิดานักข่าว
ของสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาธิกรรมแห่งประเทศไทย
ท่ามกลางกระแสความขัดแย้งพลตำรวจตรีผู้หนึ่ง
อยู่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ในรัฐบาลนะครับ
ซึ่งเมื่อวานี้สื่อก็จับตามองนะครับ
เห็นว่าพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักผ่าน
ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวที่มีความสนิทสนมกับ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายกมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมได้เข้ารายงานตัว
เป็นคนหลังสุดเมื่อวานนี้ในงานด้วยนะครับ
ปรากฏว่าพลตำรวจเอกจากทิพย์
ก็พูดทักทายด้วยน้ำเสียงเข้มว่า
โจ๊กติดกระดุมกระเป๋าเสื้อซะด้วย
ทำให้พลตำรวจตรีสุรเชษที่มีชื่อเล่นว่าโจ๊ก
ก็ก้มหน้าติดกระดุมกระเป๋าเสื้อตามคำสั่ง
แล้วก็จนใกล้เวลาจะถึงกำหนดพิธี
พลตำรวจเอกจากทิพย์ได้ขอให้ทั้งหมดออกจากห้องไปก่อน
ขอคุยกับพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ตามลำพัง
ใช้เวลาเกือบ สิบ นาที
ที่ทั้งคู่จะเดินออกมาจากห้องด้วยสีหน้าเรียบเฉย
ทีนี้พอออกมาจากสีหน้าเรียบเฉยนะคะ
ก็เข้าไปในห้องประชุมใหญ่ปกติแล้วค่ะ
เพื่อเข้าพิธีการมอบรางวัล
ทีนี้ก็เมื่อถึงเวลาที่พลตำรวจตรีสุรเชษฐ

จับมือกันแล้วก็แสดงความยินดีเหมือนนายตำรวจทุกคน

ยังไงก็ตามนะครับทางพบตรเอง
บอกว่าวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยเสร็จทันแน่นอนนะครับ